มาดูอีกเหตุนึงค่ะอันนี้อ่านแล้วสลดใจมาก
เป็นเรื่องของสาววัย สิบเจ็ด ปี ถูกพ่อบังเกิดเกล้าข่มขืนนะคะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ขู่บอกว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครจะฆ่าให้ตายเลยนะ
แต่ว่ามันมาถึงขีดจำกัดก็คือเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง

พ่อบอกว่าขอมีอะไรด้วยอีก
คราวนี้ลูกสาวทนไม่ได้แล้วก็เลยต้องบอกแม่บอกยายนะคะ
แม่ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความเอาผิดกับพ่อนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์สลดใจนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
เมื่อผู้เป็นแม่อายุสามสิบเก้าปีชาวจังหวัดบุรีรำ
พาลูกสาวอายุ สิบเจ็ด ปี เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์กิจไทยสงฆ์
พนักงานสอบสวนสพสตึกค่ะ
กรณีลูกสาวถูกพ่อแท้อายุ สี่สิบสอง ปี
ข่มขืนกระทำชำราวเมื่อสองปีก่อน
ผู้เป็นแม่เนี่ยนะคะเปิดใจค่ะบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้า
ขณะที่พ่อขับรถกระบะพาลูกสาวกลับจากทำธุระในตัวอำเภอสตึก

ก็ได้ขับรถพาลูกสาวเข้าไปในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอสตึก

แล้วใช้กำลังบังคับข่มขืนจนสำเร็จความใคร่ค่ะ
หลังเกิดเหตุพ่อเนี่ยขู่ลูกสาวบอกว่า
อย่านำเรื่องที่เกิดขึ้นไปบอกให้คนอื่นรู้โดยเด็ดขาด

ล่าสุดเนี่ยลูกสาวก็เลยไม่กล้าปรีปากบอก

จนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง
ผู้เป็นพ่อมาขอมีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวอีก

ก็เลยตัดสินใจนำเรื่องที่เกิดขึ้นไปบอกกับแม่และยาย

เพราะเกรงว่าแม่เนี่ยเกรงว่าเดี๋ยวลูกจะถูกกระทำซ้ำอีก
และลูกสาวเนี่ยเริ่มมีอาการซึมเศร้าและหวาดกลัวด้วยค่ะ

สอบถามข้อมูลเบื้องต้นจากแม่และลูกสาวไว้
และก็ส่งตัวผู้เสียหายให้แพทย์ตรวจร่องรอยการล่วงละเมิด
และพาไปชี้จุดเกิดเหตุเพื่อเป็นหลักฐาน
หลังจากนี้ก็จะต้องประสานกับทีมสหวิชาชีพ
ร่วมสอบปากคำเด็กผู้เสียหายที่สำนักงานอัยการ
และแน่นอนค่ะออกหมายเรียกผู้เป็นพ่อที่ถูกกล่าวหา
รับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทีมสหวิชาชีพก็เรียกผู้เสียหายไปสอบปากคำแล้ว

วันนี้ทางเด็กแล้วก็แม่แล้วก็ยายเดินทางมาพร้อมกัน
ส่วนนายเจษดาพ่อที่ถูกแจ้งความกล่าวหา
ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อมอบตัวนะคะ
ทางพนักงานสอบสวนก็จะออกหมายเรียกตามขั้นตอน
ถ้าไม่มาก็จะกลายเป็นขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไป
นางนิดผู้เป็นแม่เนี่ยเล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าเธอไม่คิดเลยว่าสามีที่เป็นพ่อแท้ของลูกสาว

จะกล้าข่มขืนลูกสาวตัวเองได้ลงคอ

เรียกลูกสาวมาถามด้วยตัวเอง
ลูกสาวยืนยันบอกว่าถูกพ่อข่มขืนที่รีสอร์ทมาแล้วสามครั้ง

เพราะพ่อขู่ว่าถ้านำเรื่องไปบอกใคร

แล้วก็ตัดสินใจพาลูกสาวมาแจ้งความดำเนินคดี
เพราะหากปล่อยไว้กลัวลูกจะถูกกระทำอีกเรื่อย

เพราะสามีคนนี้เนี่ยมีขี้โมโหนะคะอารมณ์รุนแรง
อาจจะทำตามที่ข่มขู่ไว้ก็ได้ก็กลัวจะถูกทำร้าย
ส่วนยายก็ให้ญาติที่เป็นผู้ชายมาอยู่เป็นเพื่อน
ตอนนี้อยากเร่งให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวสามี

เพราะถ้าจับไม่ได้ก็ยังต้องเร่ร่อนไปอาศัยตาม
อยู่บ้านญาติอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะรู้สึกหวัดกลัว
ลูกสาวเนี่ยเปิดเทอมมาแล้วสองวันแต่ยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะคะ
ส่วนตัวเองก็ต้องหยุดทำงานแล้วก็ยังต้องเสียค่า
เหมารถเดินทางมาดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
ยังไงก็เร่งมานะคะบอกว่าให้ตำรวจติดตามจับตัวพ่อ

ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยนะที่เชื่อใจลูก

รักไม่บางตาบางคนไปบอกแล้วไม่เชื่อนะ
นี่ปกป้องลูกค่ะต้องเลือกลูกก่อนสิคะ